ทะเลาะวิวาสระหว่างคนขับสองแถวกับคนขับรถกระบะ
คือเหมือนกับจะมายูเทิร์นแล้วก็แบบมาจ๊ะกันอย่างนี้

แล้วมีตบหน้ากันด้วยนะคะคุณผู้ชม

ก็บอกว่าจะพักใช้ใบอนุญาต
ของคนที่ขับรถสองแถวแล้วนะคะ

ครค่ะคือต่อว่ารถกระบะไม่พอใจ
แล้วก็บอกว่ารถกระบะไม่ยอมเหยียบเบรก

แม้ว่าคนในรถกระบะเมื่อกี้คุณผู้ชมก็ได้ยินแล้วว่า

แต่ผู้ชายที่ขับรถสองแถวก็ยังฉุนเฉียว
ใช้มือตบหน้าก็คือทำร้ายร่างกาย
แล้วถามตอนหลังอย่างที่บอกไงว่า

ทีมข่าวเนี่ยนะคะสอบถามไปยังผู้เสียหาย
คือนายฮาโซอายุ สี่สิบสาม ปี

รวมถึงนางรำไพรบัวพวงชนอายุสี่สิบเอ็ดปี

คืนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ

ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานนะคะ

ตามกฎหมายฟังเสียงสองสามี

ขับรถแบบพรวดพลาด หักออก
เขากลับรถค่ะหนูมาทางตรง ใช่หนูตรงหนู มาทางตรงเขากลับ
แล้วก็หนูชิดซ้ายที่จะมุ่งหน้าไป ไปโพแจ้ค่ะ
ก็มาพอมาออกมาพอหลุดกันออกมาแป๊บ
ยังไม่ถึงร้อยเมตรมั้งเขาก็มาเปิดกระจกด่าก็ผ่านมา
นิดนึงเขาก็ตัดหน้าหนูเลยแฟนหนูก็ว่าเขา

แล้วก็มามีเรื่องกันที่อยู่ในคลิป อ่าพอ

ขึ้นแบบนี้แล้วทางสำนักงานขนส่ง
จังหวัดสมุทรสาครก็ต้องเรียกผู้ประกอบการ
ขนส่งของรถสองแถวสายปิ่นทองสมุทรสา
คร ก็ไปตรวจสอบดูปรากฏว่าคือบริษัท
ท่าจีนจำกัด ทีนี้เรียกผู้ประกอบการมาเนี่ยจะสอบ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยแล้ว

คำต่อมาค่ะคนที่อยู่ในคลิป
คือนายเอกนรินอ่างทองอายุสามสิบเก้าปี
คนขับรถสองแถวหมายเลขหกสิบสามก็เข้ามาให้ปากคำ
นายเอกนรินก็ยอมรับบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ผมไม่ได้เอารถออกไปขับรับจ้างนะ
เพราะว่ารถผมเสียเพิ่งจะซ่อมเสร็จ
แต่ตอนนั้นผมกำลังขับรถจะกลับบ้าน

รถอีกคันขับมาประกบแบบกระทันหัน

แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามที่เห็นในคลิป
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้ดื่มสุราอย่างที่ถูกกล่าวหา

คนที่เขาแชร์เขาบอกว่ากลิ่นเหล้าหึงเลย
อันนี้คนขับเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ดื่มสุรา
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบหลักฐานแล้ว
พบว่านายเอกนรินทำผิดจริง
แต่ช่วงที่ทำนั้นไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาของการปฏิบัติหน้าที่
คือไม่ได้วิ่งรถเพื่อไปขับรถรับผู้โดยสาร
ก็เลยสั่งปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาท
แล้วก็สั่งให้นายเอกนรินเข้ารับการอบรมสองชั่วโมง
รวมถึงสั่งพักใบอนุญาตหนึ่งเดือนนะคะ

อันนี้จะโดนเพิกถอนใบอนุญาตผู้ขับรถส่วนบุคคลชนิดที่สองทันทีเลย
คุณผู้ชมส่งมาคนขับสองแถวสำนึกแล้ว
ก็ทีหลังอย่าทำคนอื่นด้วย